อันนั้นนะครับ

ตรงหรือเปล่า ตรงครับ
แล้วไปดูที่แป้นประกอบอีกทีนึงนะ แป้น
ผม

อะไรก็ไม่ให้ทนายค่ะ
วิ่งไงนะ ทุกงวดครับวิ่งทุกงวดเข้าทุกงวด

แต่พอหวยออกแล้วรู้สึก โอ้ คู่ไหนอะ เจ็ดศูนย์
โอ้โห ไปใกล้ผี มันยังไม่เปิดเลยตอนเนี้ย